พาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูภารกิจเมื่อวานนี้เป็นการลำเลียงหมูป่าสี่คนออกมานะครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ประสบความสำเร็จล่าสุดก็ออกมาแล้วทั้งหมด แปด คนด้วยกันครับ ผมขออนุญาต
นายนรงศักดิ์โอสธนากรผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วมค้นหาผู้สูญหายในวนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย
เมื่อวานเนี่ยแถลงข่าวตอนสักประมาณบ่ายสามโมงนะครับบอกว่า
การให้ความช่วยเหลือทีมหมูป่าสี่คนเมื่อวานเนี่ยแล้วก็การทำการส่งตัวเพื่อรักษาต่อที่โรงพยาบาลเชียงบรายประชานุเคราะห์
ตอนนี้ทุกคนปลอดภัยครับนะฮะเมื่อเช้าสมาชิกก็มีการบ่นหิวข้าวกันบ้าง
หลายคนบอกว่าอยากกินผัดกระเพราเมื่อสักครู่หมอบอกแล้วนะว่ายังกินไม่ได้
ยังยังเอาเฉพาะอาหารที่เป็นอาหารที่รสไม่จัดแล้วก็ย่อยง่ายก่อน
ใช่ครับตอนนี้ก็มีการแยกห้องจากผู้ปกครองคนอื่นก่อน
ถ้าเกิดว่าผลการตรวจเลือดออกมาแล้วอาจจะให้เข้าใกล้ได้
แต่ว่าต้องใช้ใส่ชุดที่เป็นชุดปลอดเชื้อ นะครับในส่วนของการเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติการช่วยเหลือทีมหมูป่าที่เหลือนะครับที่อยู่ในถ้ำเนี่ยก็ยืนยันว่าตอนนี้น้ำในถ้ำลดระดับน่าพอใจ ตรวจเช็คทุกอย่างพร้อมวางท่อวางถังเดินอากาศเติมอากาศเข้าไปวางตำแหน่งพร้อมและแล้วก็เใช่ค่ะ ริ่มปฏิบัติการเมื่อวานเนี่ยเป็น
ช่วยเหลือชุดที่สองตอนสักสิบเอ็ดโมงกว่าหลังจากนั้นก็แถลงข่าวในช่วงสำคัญ
ความสนใจทั้งหมดก็มุ่งไปที่ปฏิบัติการพาทีมหมูป่าออกมาจากเนินนมสาวในถ้ำหลวง
มีรายงานว่าสมาชิกทีมหมูป่าคนที่ห้านับเป็นว่าเป็นคนแรกของเมื่อวานออกมาได้

แพทย์พยาบาลก็นำตัวออกมาไปที่หน่วยแพทย์สนามในอุทยาน
หลังจากนั้นก็พาขึ้นรถพยาบาลไปที่ลานจอดเฮลิคอปเตอร์บ้านจันทร์กับผัก
เพื่อนำขึ้นเฮลิคอปเตอร์ต่อไปยังโรงพยาบาลเชียงบรายประชานุเคราะห์

ถัดมาสมาชิกหมูป่าคนที่หกคนที่เจ็ดก็ออกมาจากถ้ำได้
สักประมาณหกโมงยี่สิบและหกโมงสามสิบนาที
ทั้งสองคนถูกนำตัวส่งต่อไปยังโรงพยาบาลสนาม
ก่อนที่จะคัดกรองแล้วก็ลำเลียงขึ้นรถพยาบาล
ไปยังลานจอดเฮลิคอปเตอร์ที่โรงเรียนบ้านจ้องคุณผู้ชม
แล้วก็นำตัวส่งต่อไปยังโรงพยาบาลเชียงบรายประชานุเคราะห์
โดยมีรายงานว่าระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาล
หมูป่าคนที่หกและเจ็ดถูกให้น้ำเกลือทั้งสองคน
เพราะว่าอ่อนเพลียอิดโรย
หลังจากนั้นอีกไม่ถึงยี่สิบนาทีถัดมา
ก็เป็นข่าวดีที่คนไทยทั้งประเทศก็ดีใจตามกัน
เพราะว่าหมูป่าคนที่แปดถูกนำตัวออกมาได้แล้วนะฮะ
ตอนหกโมงห้าสิบเก้านาที
แล้วก็ส่งตัวต่อไปยังโรงพยาบาลเชียงบรายประชานุ

ถึงโรงพยาบาลสองทุ่มยี่สิบสามนาที
สรุปเมื่อวานนี้ปฏิบัติการช่วยเหลือทีมหมูป่าออกมาได้เพิ่มสี่คน
ทุกคนร่างกายแข็งแรงสุขภาพดี
และยังคงมีทีมสมาชิกของหมูป่าอีกห้าคน
ก็คือเป็นนักฟุตบอลสี่โค้ชอีกหนึ่งนะครับอยู่ในถ้ำที่เนินนมสาว
พบเหตุการณ์ก็ยืนยันว่าทั้งหมดสภาพร่างกายยังคงดีอยู่
กำลังใจก็ดีแล้วก็เริ่มภารกิจทุกอย่างพร้อมเช่นเดียวกัน
แล้วก็เร่งดำเนินการอย่างเร็วที่สุด
อย่างที่บอกไปเริ่มแล้ววันนี้ตอน สิบโมงแปดนาทีนะครับ